ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบสอง คน
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบ ปีของอังกฤษเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยค่ะ
เป็นภาพวินาทีที่เกิดเหตุนะคะคือได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเลยล่ะ
คือมีหลายมุมมีหลายคลิปออกมาบางคลิปได้ยินเสียงดัง
แล้วคนก็ตกใจพยายามที่จะหนีออกมาแบบนี้นะคะ
หลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างที่บอกว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นนะคะ
โซเชียลแชร์คลิปหลายคลิปเลยคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศด้านนอกบรรยากาศด้านใน
ทุกคนก็พยายามจะหนีตายกันนะคะ
เหตุระเบิดเกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
ขนาดใหญ่จุคนได้ถึงกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน
ซึ่งช่วงเวลาที่แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้ว

เป็นส่วนที่ขายตั๋วแล้วก็พื้นที่ขายสินค้าคือจุดที่เกิดเหตุ

เป็นการใช้ระเบิดที่มีตะปูเป็นส่วนประกอบ
ทันทีที่เกิดเหตุคนที่ไปดูคอนเสิร์ตส่วนมากเป็นเด็ก
ส่วนมากเป็นวัยรุ่นค่ะก็วิ่งหนีกันออกมาอย่างชุนละมุน
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไป ยี่สิบสอง คนแล้วคุณผู้ชมครับ
คือมีเด็กอยู่ด้วยนะที่เสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บห้าสิบเก้าคน
อังกฤษเปิดเผยโดยเชื่อว่าคนก่อเหตุระเบิดน่าจะเป็นผู้ชาย
น่าจะลงมือคนเดียวและคนลงมือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย
ตอนนี้การสืบสวนสอบสวนเน้นไปที่การค้นหาความเชื่อมโยง
ระหว่างผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุกับเครือข่ายต่างนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชมครับ
กลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส
อ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ค่ะ
ข้อมูลนี้ก็น่าจะมีส่วนสอดคล้องกันกับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ
นางเทเรซาเมย์เพราะว่าเธอเนี่ยแถลงข่าวบอกว่าตอนนี้เองทางการอังกฤษเนี่ย
ระบุตัวตนของคนร้ายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุได้แล้ว
แต่ว่าอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้
นอกจากนี้นะครับการแถลงข่าว นายกรัฐมนตรีอังกฤษผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เธอยังกล่าวประนามการโจมตีในครั้งนี้
ซึ่งก่อเหตุในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าหากว่านับตามตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิต
อาจจะถือได้ว่าเหตุการณ์ที่เมืองแมนเชสเตอร์ครั้งนี้นะครับ
เป็นความรุนแรงที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบประมาณ สิบสอง ปีครับคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับ

วันที่ ยี่สิบสอง เหมือนกันแต่คนละเดือน
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
เกิดเหตุคนร้ายขับรถพุ่งชนคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานเวสมินสเตอร์นะครับ
ก่อนที่คนร้ายจะบุกประชิดอาคารรัฐสภาในกรุงลอนดอน
มีผู้เสียชีวิต ห้า คนบาดเจ็บประมาณ ห้าสิบ คน

พบว่าประวัติของคนที่ก่อเหตุเนี่ยทำเพียงคนเดียว
แล้วก็เป็นพวกที่มีความคิดรุนแรงแบบสุดโต่งด้วย
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ที่ลอนดอนนะครับ
แต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับรุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในอังกฤษ
ก็คือเหตุการณ์โจมตีบริเวณสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งในกรุงลอนดอน
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าสิบสอง คนและบาดเจ็บกว่า เจ็ดร้อย คนครับ
ได้โพสต์ข้อความขอให้คนไทยในอังกฤษ
หลีกเลี่ยงการเดินทางไปบริเวณสถานที่เกิดเหตุ
และคอยติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการอย่างเคร่งครัดนะคะ
ถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือแจ้งข้อมูลคนไทยที่ได้รับผลกระทบ
สามารถโทรศัพท์ไปได้ค่ะที่สายด่วนของสถานทูต
ให้หมายเลขไว้เลยนะคะอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ
แต่ขออนุญาตย้ำแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบหรือขอความช่วยเหลือจากเหตุฉุกเฉินเหตุนี้เท่านั้น
โทรไปได้ตามเบอร์นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยถึงมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
หลังจากเกิดเหตุวางระเบิดที่อังกฤษนะคะ
เข้าไปประสานข้อมูลดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่
ซึ่งทางสถานทูตยังไม่ได้ร้องขอกำลังดูแลเป็นพิเศษอะไรค่ะ
แต่ในส่วนของตำรวจเองมีมาตรการในการดูแลอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความถี่ในการออกตรวจ
มีกำลังทั้งของพื้นที่ทั้งของสายตรวจ
จากกองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งมาคอยสอดส่องดูแล
ความพร้อมระงับเหตุแบบทันท่วงที
ไม่เพียงแต่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษเท่านั้นนะคะ
ยังสั่งการให้ดูแลความเรียบร้อย
สถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
โดยรวมยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักอาริอาน่ากรานเด
ที่มีเหตุระเบิดในงานคอนเสิร์ตของเธอนะคะเนี่ยค่ะ

เธอเป็นศิลปินสาวชาวอเมริกันอายุยังน้อยนะคะ

เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี
เริ่มจากการแสดงละครซิตคอมทางโทรทัศน์
แล้วก็ผันตัวเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัว

หลังจากเกิดเหตุระเบิดในงานคอนเสิร์ตของเธอ

นี่คือทวิตเตอร์ทวิตข้อความนะคะ
เธอบอกว่าใจสลาย

นี่เป็นข้อความเดียวที่เธอส่งให้แฟนในวันนี้

แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
ล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า

ตามกำหนดการที่จะแสดงในกรุงลอนดอน
ในวันพระฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ

ตามกำหนดการทั้งหมดไว้เป็นการชั่วคราวนะคะ

แต่ยังไม่มีการที่จะระงับคอนเสิร์ตแต่อย่างใด
เดี๋ยวรอก่อนว่าเธอจะยังมาหรือเปล่านะคะ